มาจ้ะคุณผู้ชมมาร้องเพลงนี้กันค่ะ

เอาเป็นว่าวันที่สิบหกรวยแน่นอนคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมเปิดมาดูบันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องลอตเตอรี่

เศรษฐีหน้าใหม่จะเกิดขึ้นมากมายค่ะ
วันนี้พาตามไปดูนะคะท่านนี้เลย

ปังอยู่เด้อขึ้นโชว์เวทีหมอลำงานแสดงละครต่างมากมาย
ที่สำคัญแม่เป็นคนหัวสูงนะคะดูสิก้าวผมอย่างนี้นะคะ
โอ้โหปังอีกปังไม่ไหวค่ะเจ็บกระหม่อมแทนเลยอะแม่
จริงนะคะแต่ว่าเรื่องเสี่ยงดวงเนี่ยไม่เข้าใครออกใครค่ะ
ลองช่วยอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลซะหน่อยค่ะไม่แน่นะคะ
ภาพนี้เลยคุณผู้ชมแม่มาจ่ายตลาดอยู่ดีนะคะ
ก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีก็ได้นะคะคุณค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะนะคะ
เอาสับไก่นานฉันก็มาแผงตลาดหน่อยยายเลขอะไรล่ะนะจ๊ะ
พุ่งไปเลยนะจ๊ะแล้วก็โหวัดดวงไปค่ะ
วาที่จะถึงนี้นะคะ อาจจะได้เป็นของขวัญวันสิ้นปีหรือเปล่าตั้งหน้าตั้งตากันให้ดี

ฟันในเลขนี้ เอออันนี้เป็นความเชื่อนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ อืม ค่ะ เธอ เธอไม่เห็นเลยนะเลขสองเต็มไปหมดเลยน่ะนะ สองใบสองใบอะ อืม แต่ พี่วอผัน หยิบมาหลายเลขมากแล้ว จดไม่ทันตาลายไปหมดเลย เออ เอาอีกแล้ว งวดที่แล้ว เธอก็บอกว่าสองเยอะแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหโอ้ย เออ ไม่เธอเธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่ถูกอะ อะอุ้ ย อุ้ยเนี่ย แหละคนถูกมักไม่บอก คุณ ผู้ชมคะ เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวดิฉันประมวลให้ดูเพราะ ว่าทำคือทำเป็นสถิติไว้เลยอ่า เออ
ว่าเรานำเสนอข่าวอะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาประมวลให้ว่ามันปั๊วปั๊วปั๊วยังไงบ้าง
พี่แจ๊คพูดหมายถึงสถิติตัวเลขที่แท้จริง
ของดิฉันด้วยนะคะส่วนตัวจริง